ว่าไปดูอีกหนึ่งเรื่องเรื่องของสุนัขกันบ้างดีกว่า
สุนัขตัวนี้มันเกิดเหตุกับมันโดยที่ว่าหัวมันหายไป

หัวสุนัขตัวนี้หาย
หายเข้าไปติดในรูเนี่ยอยู่แต่ตัว
กลางค่ำกลางคืนคุณนึกดูเดินไปเจอเจอแต่ตัวสุนัข

ว่าแต่ว่ามันเข้าไปได้ยังไงล่ะคะเนี่ย มันไปติดอยู่เหรอคะ
มันติดอยู่ข้างในรูนี้แล้วส่องจากอีกทางฝากฝั่งหนึ่ง
ก็จะเห็นหัวสุนัขติดอยู่ในรูแบบนี้ โอ้คุณ
นี่ครับทางกู้ภัยสว่างเหตุบ้านทุ่งเหียงนะครับ
อำเภอพนัฐนิคมรุดเข้าตรวจสอบเหตุสุนัข
หัวติดอยู่ในรูฐานโบสถ์ เหตุเกิดอยู่ภายในวัด
ไร่หลักทองหมู่สองตะบนไร่หลักทองอำเภอพนัฐนิคมจังหวัดชนบุรี
ไปถึงตอนแรกก็พยายามแล้ว ดึงมันออกมายังไงดีนะ
ยังไงดีนะดึง น้ำมันใส่น้ำมัน
หยอดน้ำมัน ให้มันลื่น ให้มันลื่น
เผื่อมันจะมุดออกมาได้ ก็ยังไม่ได้ผล ค่ะ อ้าว
ทางกู้ภัยก็ปรึกษาหารือแล้วก็ไปขออนุญาตทางเจ้าอาวาสวัด
ขอละกันทุบฐานปูนบางส่วนเท่านั้น

เพื่อให้รูมันกว้างขึ้นสุนัขมันจะได้เอาหัวออกมาได้
เจ้าอาวาสท่านก็อนุญาตนะครับ
กู้ภัยก็เริ่มทำการเจาะก่อน
ทุบทุบทุบไม่พอไม่ไหวไม่ออก

แต่ระหว่างที่จอดเนี่ยก็ต้องจับเจ้าสุนัขเอาไว้ให้นิ่งนะ
ไม่งั้นเดี๋ยวมันอันตรายแล้วพอเจาะปุ๊บก็

อ่าออกมาได้แล้ว

ใช้เวลาอยู่พักใหญ่อยู่เหมือนกัน

เพราะว่าไปเห็นข้างแถวนั้น

เพิ่งคลอดออกมาครับเจ็ดตัวตัวผู้สี่ตัวเมียสาม
เอาล่ะไอ้เหตุ มีใครเลี้ยงรับเลี้ยงหรือยังคะ
น่าจะอยู่กับทางวัดไปก่อนแต่ถ้าใครใจดีเห็นแบบนี้แล้วไปที่วัด
อยากจะทำบุญอยากจะรับมาเลี้ยงอุปการะอันนี้
ผมว่าทางวัดเขาก็ไม่ได้ห้ามอะไรนะ หรือว่าจะไปบริจาคอาหารให้ก็ได้นะ
เพราะว่าแม่เนี่ยหัวติดอยู่แล้วแม่ต้องให้นมลูก แม่ก็อาจจะอ่อนเพลียหน่อย